เริ่มเกมมาไม่ถึงนาทีนะคะเป็นศรีสะเกดที่ได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วค่ะ
จากอภิษักพันธ์ดียิงไกลจังหวะนี้ค่ะ
จากนั้นไม่ถึงนาทีนะคะ ปานัทกิติพานุวงศ์ค่ะ ก็ตามตีเสมอให้เจ้าถิ่นอย่างรวดเร็ว หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง
แต่ว่าเจ้าบ้านก็มาได้อีกสามประตูนะคะจากพิรพัฒน์แก้ววิไลนาทีที่สี่
อภิวัตรแจ่มเจริญสองลูกนะคะนาทีที่เจ็ดและสิบสี่
ก่อนที่อภิษักพันธ์ดีจะยิงตีตื้นให้ศรีสะเกดในนาทีที่ สิบแปด
แต่ครึ่งหลังนะคะฉลามโตเล็กก็กดเพิ่มอีกเจ็ดประตูค่ะ
โดยได้สองลูกนะคะในนาทีที่ยี่สิบเอ็ดและสามสิบ
ต่อด้วยเจียรวัตรสอนวิเชียนนาทีที่ยี่สิบแปด
นัทธวุฒิหมัดยาลานะคะยิงนาทีที่สามสิบ
สรษักกุมจันรีดค่ะยิงนาทีที่สามสิบ
สุภวุฒเถื่อนกลางยิงลูกที่สองของตัวเองในเกมนี้นาทีที่สามสิบ
พร้อมกับขึ้นนำเป็นดาวสันโวที่สิบประตูค่ะ
ร่วมกับพรเทพโสนมิตรของสุราธานี
แล้วก็มาได้ประตูปิดท้ายอีกหนึ่งลูกนะคะ
จากปานัทกิติพานุวงศ์ในนาทีสุดท้ายค่ะ
ที่ชนะศรีสะเกดไป สิบสอง ประตูต่อ สอง
คว้าชัยชนะห้านัดรวดค่ะก็ยึดจากฝูงต่อไป
ตอนนี้แข่งไปแล้ว สิบเอ็ด นัดนะคะมี ยี่สิบแปด คะแนน
ส่วนศรีสะเกดอยู่อันดับรองสุดท้ายเหมือนเดิมค่ะ

การท่าเรือทีมอันดับที่สามเปิดบ้านพบกับนนทบุรีทีมอันดับที่แปด
เกมนี้ล่าช้าไปเกือบห้าสิบนาทีค่ะ
เพราะว่ามีฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะ
และโกดังสเตดียมก็มีหลังคารั่วหลายจุดก็ต้องมารองกันอย่างที่เห็นค่ะ

และการแข่งขันเป็นการท่าเรือที่เล่นได้เหนือกว่าค่ะ
ได้ประตูจากธนากรเพ็งพกูลนาทีที่ห้านะคะ

อัธพลเผือกลาดพร้าวนาทีที่สามสิบ
เอาชนะไป สามสิบเจ็ด ค่ะ

ส่วนนนทบุรีก็ตอนนี้หล่นมาอยู่อันดับที่สิบค่ะ
มาดูผลการแข่งขันอีกสองคู่ที่เหลือนะคะ
ห้องเย็นท่าข้ามค่ะก็ชนะมเกษมบัณฑิตไปสองประตูต่อหนึ่ง
ฉลองสนามย่าแห่งใหม่ของห้องเย็นท่าข้าม

ราชนาวีค่ะก็ชนะพัทยาไทเทคไปสามประตูต่อสองค่ะ
โปรแกรมวันนี้มีแข่งขันกันทั้งหมดสามคู่นะคะ
ซึ่งหนึ่งคู่ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดในเวลาสิบหกนาฬิกาค่ะ
และสุราธานีพบกับสมุทรสาครค่ะ